ยอดมนุษย์ป้า
หลังจากที่วันนี้เราได้รู้จักกับวัฒนธรรม
ความเป็นอยู่ของชาวมอญบ้านบางกระดีไปแล้ว
ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วล่ะครับ
ที่เราจะมากระเทาะใจป้าๆกัน
ตอนนี้นะคะมันถึงช่วงท้ายสุดแล้วก็สุดท้ายของรายการแล้วนะคะ
เราก็จะถามป้าว่าอาหารที่ตั้งอยู่ข้างหน้านี้
แหมเล็กๆน้อยๆถ้วยๆน้อยๆอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรคะ?

เขาจะทานตอนฤดูอะไรคะ

เพราะข้าวแช่เนี่ยปีละหนึ่งครั้ง

ป้าเนี่ยก็จะต้องเป็นคนที่ขลังแล้วก็เป็นคนที่ถือประเพณีมากเลย
เพราะทุกอย่างต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่นี่ไม่ได้เลยนอกจากวันนี้ทำให้เราดูเป็นตัวอย่าง

อันนี้ก็ ยำมะม่วง อะไรคะ

ตาล น้ำปลานิดหน่อย เหรอ หั่นหั่นพริก
ต้องเป็นอยู่ถ้วยแค่นี้เล็ก ๆ นี่นะใส่อะไร ก็ไม่ได้นะคะ นิดนึงอ่า

อันนั้นปลา
ปลากระฉีกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่าปลา

หมูทอดเก่งมากเอามาปากแดดแล้วเฉียบแล้วก็ฉีกแล้วก็ไปต้มกับน้ำกะทิค่ะ
ไม่ใช่ค่ะหมี่กะทิหมี่เหมือนกันแต่ไม่ใช่กะทิค่ะ
มีอะไรคะ อ๋อมี ใช้น้ำมันค่ะ
ผัดเฉยๆอย่างเงี้ยแหละคะ ต้องทานกับข้าวแช่ใช่ไหมใช่ค่ะ

ป้าขยี้นี่ขยุ่มพอกัน

ข้าวค่ะ โอ้ข้าวเลย

ลองทานดิคะ ใช่นี่อบเลยเหรอคะอบเทียน เทียนที่เขาขายเนี่ย อืม
ครูจะไม่ใช้นะ ถ้าโดนของเก่านี่มันจะเหม็น ค่ะ เหรอคะ?
ใช้เทียนที่เราไปวัดไหว้พระนั่นแหละ มาอบ โอ้โหหอ มมากเลยแล้วอบยังไงคะ
มะพร้าวขูดแล้ว ไม่ ต้องคั้นกะทิออก ใส่อืม เก่งนะเนี่ย
ไปในภาชนะ แล้วก็เอาเทียนน่ะหักหักใส่ไปตรงกลาง นี่นี่แบบอย่างนี้เนี่ย
วทาง โอ้โหอย่างนี้ลูกเลิกสามงสามีไม่หลงไหลกันเลยเหรอ
ทำอาหารเก่งมากนะป้าภูเนี่ย ขนาดเมื่อกี้ยังย่องมาดูเลยเห็นไหม
สามีอืมกลัวภรรยาหายใช่ใช่ยังแอบดูอยู่ไหมเนี่ย
ป้านาว ไม่ได้ทำอย่าง นี้สิ โอ้โ ห โอ้อะคราวนี้เราเข้ามาถึงครอบครัวเลยเหรอ
มาคุยกันเรื่องสามีแล้ว ป้าสามีมีไหมจ๊ะ ไปไหนคะ? ไม่มีค่ะ
เขาไปอยู่สวรรค์ค่ะ อ๋อขอโทษนะคะ ไปอยู่สวรรค์แล้วนะ
อ่าไปสบายแล้ว ป้าก็โอเคกับชีวิต มีลูกกี่คน จ้ะ ใช่ค่ะสองคนค่ะ
ลูกโตไหมคะ และทุกวันนี้ชีวิตดีไหม โตแล้วค่ะ ดีมากมาก
เหรอคะ อืมสบายใจที่เขาตายเหรอหรือยังไงคะ สบายใจมาก
ที่ตู้ ฮะ สบายใจไม่ต้องมีใครมาบังคับอะไร อ๋อตอนอยู่เขาบังคับเหรอ?
ไปไหนก็ลำบาก ใช่ ใช่ ทำไมก็หึง เพราะสวยมากนายสวยเลือก ได้
ให้อภัยเขานะเขาไปแล้วอย่าไปโกรธเขานะ อืมเข้าใจ เขาเถอะ จ้าไม่โกรธหรอกจ้า
อย่าไปว่าเขานะ เดี๋ยวเขาลงมาจากสวรรค์แล้วเรายุ่งนะ จ้า
ลงยาก ลงยากนะอ่าอ่าอ่าถ้าทางจะพูดกันยากงานนี้เอาป้าดีกว่า
ป้าภูต่อป้าภูสามีป้าภูละจ๊ะ จ้ะ ยังอยู่นะคะ สามีป้าภูยัง อยู่
รักกันมาก ได้ข่าวว่าหวงมากหึงมาก แล้วก็ อุ้ย
ทำไมได้ข่าวเร็วจัง เลยอะ อันแน่ อันนี้หูตาไวเนี่ย
หูตาไม่ได้ช้าไวอ๋อได้ ข่าวว่าหวงด้วยเพราะเป็นผู้หญิงที่เป็นแม่บ้านแม่เรือน ล่ะอืม
ทำทุกสิ่งทุกอย่างโอ้โห ใช่ไหมคะสามีนี่หลงมาก อืม ใช่
และกลางคืนกลับบ้านถูกไหม ไฟสว่างถูก ถูกสิไฟสว่าง
เพราะเปิดตลอด โอ้โหเล่นมุกนะเนี่ย ไฟสว่าง ไฟไม่มืด อืมใช่ เอาแล้ว ถามป้า
ถ้าไฟมืดอะหลงทาง หลงทางไปไหน หลงทาง หลงทางไปที่อื่นสิ
เหรออ๋อมืดมืด ขึ้นบ้านไม่ถูก ขึ้นบ้านไม่ถูก อืม
แต่นี่ไฟสว่างตลอด ที่สุดเลยชีวิตตั้งแต่แต่งงานมามีอะไรที่แบบเศร้า ตลอดเลย
ที่สุดในชีวิตถึงขนาดน้ำตาร่วงไหม มีไหมคะ เรื่องอะไรบ้างอะคะ มีจ้ะ
พอบอกได้ไหม ไม่อยากบอก ไม่อยากบอกเลย น่านิดนึง
ป้าป้าที่บ้านเขาจะได้รู้ไงป้าที่บ้านบางครั้งเนี่ย
บางคนเนี่ยทุกข์มากถึงขนาดแบบไม่อยากอยู่แล้ว
บางคนถึงขนาดแบบเศร้าชีวิตฉันมีทำไม บางคนก็อาจจะสุข
แต่อยากเอาป้าเป็นตัวอย่างว่าป้าเคยน้ำตาร่วงมากๆและแก้ไขตัวเองได้ยังไง
ต้องไปถาม คุณยาย คุณยาย ลูกเยอะไม่ได้เรียนหนังสือไม่เหมือน เขา อื มโถโอ้เหรอ โถ
แล้วทำไงคะ ก็ไม่ได้เรียน เสียใจอืไม่ได้เรียน ใช่
ไม่ต้องเสียใจหรอกทุกวันนี้เป็นขนาดนี้ยิ่งกับคนที่เขาเรียนหนังสือบางคนอีกนะ
ป้าเนี่ยรู้ไหม เพราะป้าเก่งทุกอย่างไปหมดมีความสุขใบหน้านี่ยิ้มแย้มแจ่มใส
เสียใจอะไรที่สุดในชีวิตที่ไม่ได้เรียนแค่นี้เหรอคะ ไม่ต้องไป เสียใจ ไม่ต้องไปเสียใจ ใช่
ตอนนี้เขายังมีเรียนได้เดี๋ยวเรากลับไปเรียนกัน โอ้ยหกสิบแล้วคงไม่เรียนแล้ว
แปดสิบเขายังมาเลยไปมาเดี๋ยวพาไปเบื่อแล้วไม่เอา อยู่กับ สามีดีกว่า เห็นไหม ไม่เอาแล้วอายุเยอะแล้ว
พอชวนไปเรียนนะไม่เรียนพอ ตอนนั้นอยากเรียนใช่ไหมไม่ได้ เรียนร้อง่ไห้โอ้คน เรานะไม่ต้องไปคิดมากนะ อืมใช อืม
มีสามีดีมีลูกดีเป็นที่รักก็พอใจแล้วแหละ นะคะ และอยากทำอะไรอีกไหมในชีวิตนี้ ใช่ อืม
ตอนนี้ก็สอนเด็กอยู่ ปักผ้าที่ป้านาวใสนี่แหละ สอนทำอะไรคะ แล้วป้ามาเด็กๆมาเรียนเหรอคะ
เรียน อ๋อมาเรียนอย่างเงี้ยกี่วันถึงได้เนี่ยผืนหนึ่งเนี่ยค่ะ เทอมหนึ่งกี่เดือน เทอมหนึ่ง ให้เทอมหนึ่งเทอมหนึ่งมันมีสี่เดือน ใช่ไหมสี่เดือน อืม ค่ะ
แล้วเด็กเขาปักไปขายกันไหม ปักไป ใช้ กัน ปัก ปักไปใช้ปักแล้วเก็บที่โรงเรียนใช้เลย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง ก็สอนภาษาไทยแปลเป็นมอญ เหรอ อืม เก็บไว้ ใช้ เหรอคะใครจะมาเรียนภาษามอญก็ได้ ภาษาไทยก็ได้ ป้าก็จัดการหมดเลย เก่งนะ เนี่ยเนี่ยเห็นมาถึงบอกอะอยากเรียนภาษา มอญ ค่ะเอาเรียนภาษามอญ ได้ ได้ หมดเลย วันนี้วันนี้ วันนี้ป้านาวจะเรียนไหม ภาษามอญ ขนาดไม่ เป็นหนังสือนะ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

ถ้าไม่แน่เกิดสมมุติว่ามีผู้ชายดีๆมาชอบสักคนหนึ่ง
จะคิดยังไงคะอะสมมติเนี่ย

ไม่ชอบอะไม่ชอบ

เบื่อชีวิตคู่แล้วอยากอยู่ ตามลำพังมาก ใช่ ใช่
เคยเป็นนกน้อยในกรงทองมานานแล้ว ค่ะ

รู้จักกันนานพี่น้องกันค่ะ เหรอคะ
เป็นพี่น้องกัน ใครพี่ใครน้อง ใช่ค่ะ
นี่เป็นศักดิ์พี่นี่เป็นศักดิ์น้อง

ไม่เคย นี่แน่น่ารักที่สุด
ไปทำบุญไปไหนก็ไปด้วยกันหมด

ไม่มีพิษไม่มีภัยเห็นหน้าก็รู้อะ

สามัคคีกันตลอดเลยอะถามป้านิดนึงเหอะ

ป้าทำยังไงให้สืบสาน

อะไรอะอย่างทำพิพิธภัณฑ์ใช่ไหม อ่า อืมจ้าจ้ะ
คนไทยนะมาฟ้านซื้อของเก่า

ค่ะ แล้วทีนี้เขาก็ขายไปหมด

อืม อืม อ่า เราถึงจะเก็บไม่ได้สะสมไม่ได้

ใช่ สำหรับให้นักเรียนมาศึกษา
ที่แรกเขาไม่ได้คิดให้นักเรียนมาหรอก

เนี่ย จะได้ รู้ว่าของเก่า โ ถ

โอ้โห นี่นะคะ นี่ละเหมาะที่สุดเลยนะคะ

ที่สวยมีเสน่ห์ตาวาวอย่างเงี้ย

ภูมิใจมากๆ ป้าโพนะภูมิใจมากเลย

ค่ะมอญนี่เดี๋ยวเขามีศัพท์อันนึงว่า

ผิวเนี่ยเป็นพม่าในตาแขก

ขนาดอายุขนาดนี้แล้วต้องยอมรับเลยว่า

ฝากอะไรถึงป้าที่อยู่ที่บ้านบ้างไหม

เกิดมาถ้าใคร อืม

ค่ะ ก็ขอให้สู้กันต่อไป

ให้แก้ปัญหาอย่าไปคิด

อันนี้ก็บอกว่าปัญหาทุกคนเกิดได้ง่าย

นี่เป็นคำให้กำลังใจกับป้าป้า
นะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะ

ต้องกราบขอบพระคุณป้าทั้งสองเลย

ประเพณีที่น่ารัก วัฒนธรรมที่สวยงาม

วันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วล่ะค่ะ
เราทั้งสามป้าต้องลาไปก่อนนะคะ

ยอดมนุษย์ป้า

ยอดมนุษย์ป้าก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ

เราเนี่ยจะรวบรวมความน่ารัก
ความฮาความซื่อแบบ

เจอกันวันเสาร์หน้า สิบเอ็ดโมงนะครับ

ต้อยจะไปปลูกผักปลูกปลาป่ะไปปลูกอะไร ไปทำอะไรปลูกรัก ปลูก ไม่มี ถามว่าจะไปปลูกต้นหมากรากไม้อยู่บ้านเลยแกบอกไม่ใช่ปลูกรัก แล้วไม่ถามดิฉันบ้างเหรอคะ
ว่าลูกเลี้ยงยังไงอะไรยังไง เล่นตลกแล้วเริ่ม

ช่วยกัน